ผมถูกแนะนำให้ผู้ใหญ่แล้วก็พี่โตโน่บอกว่าให้เป็นเลขบัญชีฌอนดีกว่าเราจะได้รู้ว่าเงินจะโดนใช้ยังไงได้บ้างครับ
ใช่ มั่นใจ ที่ที่คิดว่าควรจะต้องทำเดี๋ยวผมโอนให้ผมช่วยแสนหนึ่ง ก็เลยเพิ่ง
โดยการเปิดรับบริจาค สี่สิบสอง นาทีแรก ได้โพสต์เป็นบัญชี กองทุนลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่คนบริจาคเยอะที่สุด
ในคืนนั้นพี่โตโน่ภาคินได้ติดต่อมาว่าขอร่วมบริจาคโดยการโอนเข้าบัญชีฌอน
เนื่องจากไว้วางใจและความคล่องตัวในการจัดการเงิน
จากนั้นผมเลยเข้าใจผิดว่าผมต้องเปลี่ยนบัญชีในโพสต์มาเป็นบัญชีตัวเอง
ผมดำเนินการรวดเร็วไม่มีการเตรียมตัวใดใด
วันที่สามสิบมีนาคม สามทุ่มสามสิบเจ็ด ได้เปลี่ยนเป็นเลขบัญชีชื่อตัวเอง
ซึ่งบัญชีนี้เปิดไว้นานแล้ว เพื่อการสนับสนุนรายการสัมภาษณ์ของผม
บัญชีนี้เป็นบัญชีที่เปิดตั้งแต่ปีหกสอง ไม่รวมกับเงินส่วนตัว
เปิดไว้สำหรับลูกเพจที่อยากสนับสนุนรายการสัมภาษณ์ที่ไม่มีสปอนเซอร์
ให้เราได้ใช้กับอุปกรณ์การถ่ายทำ ค่าเครื่องบินและที่พักของแขกรับเชิญ
โดยผู้ชมรับชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ดังนั้นมีเงินค้างไว้อยู่ในบัญชีนี้
เก้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบหก
บาทจุดหกสิบเก้าสตางค์ โมเมนต์หนึ่งที่ว่า
เป็นคนบอกให้เขาใช้ชื่อตัวเองรับบริจาคใช่ไหมคิดไลค์กันป่ะ
คือตอนนั้นใช่คือเราเราไม่ได้ไปบอกเขาให้เขาเปิดบัญชี
ไม่ใช่ไม่ได้ไปบอกเขาว่าให้ไปโอนเงินเข้าบัญชีเขานะ
ก็คือเราเปล่าครับผมบอกว่าถ้าผมจะช่วย
ผมโอนเข้าบัญชีช้อนเลยแล้วช้อนเอาเงินของผมไปทำให้มันเกิดประโยชน์
ใช่แต่วิธีการวิธีการช้อนจะไปเปิดบัญชีใหม่
ที่เป็นชื่อชอนก็ได้แต่เป็นบัญชีใหม่
แล้วให้ทุกคนบริจาคในบัญชีนี้

หรืออันนี้ใจผมนะมันอาจจะไม่ตรงกับใจของของหลายคนหรือบางคน
ต่อให้โอนเข้าบัญชีของฌอนเลย
แต่ถ้าเราทำถูกอะ ถ้าเราไม่โกงแม้แต่บาทเดียวอะ

ผมไม่เห็นว่าวิธีนี้จะมีปัญหาเลย
ถ้าเราทำด้วยใจที่ดีจริงนะ
บริสุทธิ์สุดใจจริงโปร่งใสและพร้อมที่จะชี้แจงนะ
ผมว่าเรื่องนี้ไม่ไม่ใช่เรื่อง
เพราะ ถ้าทุกคนจำได้เชียงใหม่ตอนนั้นรอได้ไหม
เรารอได้ไหมเจ้าหน้าที่ที่ตาย
ชาวบ้านที่เดือดร้อนเรารอได้เหรอว่ากว่าจะเอาไปทำให้มันถูกต้อง
แล้วบางคนบางคนที่เขาไม่รู้วิธีการที่มันถูกต้องไปขอใครบ้างต้องไปทำอะไร
เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงแต่เขาอยากจะช่วยมันมีอยู่เยอะนะครับ
ดังนั้นผมว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย สำหรับผมผมมองว่า มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่
สิ่งสำคัญคือเจตนาและการกระทำที่เราจะเอาไปช่วยต่อยังไง
ความชัดเจนในการที่เราจะช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่โครงการนี้ทุกๆโครงการ
หลักฐานเดี๋ยว ส่งให้ทางพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับสลิป ที่เราโอนให้ให้เพื่อนเรา นะครับ
ตอนนั้นคือโอนเข้าบัญชีส่วนตัวไหมคะหรือว่า
ใช่ครับโอนเข้าบัญชีส่วนตัวเขาเลยที่คุยกันก็คือ ตอนนั้นผมจำได้ถ้าทุกคนถ้าทุกคนจำได้นะครับ
ตอนนั้นไฟป่าเชียงใหม่เนี่ยไหม้หนักมาก แล้วก็เหมือนกับ จะบอกว่ายังไงดี
ความช่วยเหลือมันยังไปไม่ถึง ดังนั้นเรามองว่าอะไรที่มันจะสามารถถึงถึงเจ้าหน้าที่
ถึงชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนได้เร็วที่สุด เราต้องการจะทำเลย
จริงแล้วเราอยากจะไปด้วยตัวเราเองแต่ว่าเราติดโควิด
ในช่วงนั้นเราออกจาก จำได้ใช่ไหมครับที่มันจะติด อ่ามันข้ามจังหวัดไม่ได้
หลังจากว่ายน้ำเสร็จเรามาทำการบ้านเรื่องเรื่องโควิดมาทำการบ้านเรื่องไฟป่า
อย่าลืมว่ามันไม่ใช่เงินเรา มันคือเงินของคนไทยทุกคนที่มาช่วยกัน
ทำให้บ้านเราดีขึ้น ตัวผมเองผมไม่ได้แบบ
ผมยังไม่ได้ตกใจเอางี้ดีกว่าผมยังไม่ได้ตกใจเพราะว่า
ผมอยากให้หลักฐานมันชัดเจนก่อนก่อนที่ผมจะคิดอะไรไปเยอะหรือคิดอะไรไปเอง

ยังไม่รู้สึกว่ามัน ยังไม่ได้ตกใจอะไรมาก
ก็เลยยังไม่ได้รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ตกใจ